ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
คุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยโอ้โหก็กระหืดกระหอบไปบอกชาวบ้าน
บอกมาช่วยกันหน่อยสงสัยจะเจอคนตายซะละมั้ง ค่ะ
นอนอยู่บนเนี่ยฮะกอผักตบชาวาแถวทุ่งนา
ใกล้กับคลองพรุหมู่หกตำบลนาพรุอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ฮะเห็นไหม อืมมีกระมังวางอยู่ข้างโผล่มาแต่หน้า
ป้าบอกตายแน่ โอ้ยใครมาฆาตกงฆาตกรรมเอาศพมาทิ้งหรือว่าเป็นอะไรตาย
เนี่ยวิ่งกระหืดกระหอบไปบอกชาวบ้านให้มาช่วยกันเลยนะ
แทบจะตายตามไปด้วย ตกใจอะตกใจ
เหนื่อยด้วยอืม พอมาถึงครับปรากฏว่าก็มีคนที่แบบอะ
กั้นใจไปดูกันหน่อยนะไม่รู้จะเป็นอะไรมากหรือเปล่านะครับ
ปรากฏว่ายังไม่ตายนะฮะอืมนี่ฮะลุกขึ้นมาแบบ
บกมงบกมือ
อ๋อมาดูเบ็ดแล้วทำไมมานอนหลับอยู่ตรงนี้อะคะเขามาดูพี่ทั้งหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้เขาตกใจอะค่ะ บ้านเลย แล้วนั่นอะไรที่โคน นี่ เห็นไหม

เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเลยเนี่ย บอก
แต่พี่เขาบอกตื่นมาพี่ก็ตกใจนะ
ก็พี่นอนเฉยลมมันเย็น
คือโอ้โหคุณป้าที่ไปเจอคนแรกเนี่ยคือ
คือคุณป้าอำภัยจิตบรรจงอายุหกสิบสามปีนะครับ

คลองนี้มีน้ำไหลผ่านแต่ผักตบชาวามันขึ้นเยอะ

คนนอนได้อะโดยไม่จมอะ

มาจากไหนมาจากไหนเนี่ย อ๋

แล้วทำไมมานอนหลับอยู่ตรงนี้อะคะ อ๋อนอนเล่นเฉยๆ

เขามาดูพี่ทั้งหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้เขาตกกระใจค่ะ
นั่นอะไรคะ โอ้ยเลยเกี่ยวไอ้เซี่ยว
แล้วทำไมเรานอนหลับเมื่อตะกี้

ง่วงนี่ ไม่นอนหลับก็นอนเฉยๆเลย ตื่นตื่นตื่นเธอ อ๋อ ได้มาได้

บ่หยุดหา

ลงคนตายยังอะ ยังยังยังต้องเจ๊ยังต้องเจ๊เลยไหมอะ ไม่ตายที่ยังหัวอยู่ยัง
หน้าป้าตกใจมากจริงนะ
นี่เกิดป้าตายไปด้วยทำไงในหนู

ส่วนคนที่นอนอยู่
แล้วก็เขาต้องมาดูกันเนี่ยนะครับคิดว่าจะเป็นศพถูกทิ้งเอาไว้ชื่อว่านายสาธิต
เขาบอกว่า เขาก็ มาทำงานอยู่แถวนี้นายสาธิตทองจันทร์นะอายุสี่สิบเก้านี่ชื่อเหมือนนักร้องลูกทุ่งหมอลำนะแต่ไม่ใช่นะครับคนละคนกัน
นายสาธิตทองจันทร์เป็นคนขอนแก่น กว่าจะตื่นขึ้นมาได้เนี่ยเขาเรียกกันอยู่นานเนี่ยพอตื่นขึ้นมาได้นะครับ
งวงเงียงวงเงียงงงนายสาธิตบอกว่าเขามา รอเบ็ดอยู่เขามาตกปลาตกเบ็ดตกปลานะครับ
ก็เลยเปรี้ยวปาก โทรบอกให้เพื่อนที่เช่าบ้านอยู่ด้วยกันซื้อเหล้าขาวมาให้ขวดนึง นะ

คือคือหลับได้ไม่มีใครว่านะ
แต่มันต้องหาที่ทางที่คนไม่ตกใจหน่อย